ลงใต้พาไปที่สงขลาค่ะคุณผู้ชม พูดแล้วทำจำคำนี้ไว้นะ ครับ
หมอหนูสัญญากับชาวสงขลาบอกว่าขอเลย
อกเสาเข็มกวาดทั้งหมดเลย
ยกจังหวัดได้ไหมเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย
เนี่ยคุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะคะ
ลงเหยียบถิ่นสงขลาค่ะยกขบวนว่าที่ผู้สมัครสส.
ไปเปิดตัวอย่างคึกคักเลยนะคะโดยเห็นบอกว่าจะส่งผู้สมัครลงเจ็ดเขต
จากทั้งหมดเนี่ยมีเก้าเขตสำหรับสงขลา ครับ
โอ้โหดูคนสิคะ จะเอาหมดเลยเจ็ดเขต
จะเอาหมดเลยกวาดเลยนะคะแกประกาศบนเวที
ไม่เกรงใจเจ้าถิ่นเลยนะ ไม่เกรงใจเลย
บอกว่าจะตอกเสาเข็มทั่วสงขลาจะกวาดสอสอยกจังหวัด
คุยบอกว่าไงรู้ป่ะว่าพักภูมิใจไทยเราพูดแล้วทำ
จำไว้นะนี่ค่ะที่ผ่านมาคุณอนุทินบอกว่า
มีเก้าอี้เดียวแต่ผลงานเพียบนะครับอ้อนชาวสงขลาบอกว่า
แถมอีกได้ไหมอยากทำงานอยากทำงานอยากทำงาน
ถ้าไม่ได้ทำงานนะเดี๋ยวจะไปกระโดดแม่น้ำตานีตายดีกว่า
เออนี่ค่ะนี่ค่ะเป็นวาทศิลป์ที่ออดอ้อนชาวสงขลาของเสียหนูนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นก็คือนายกคนนอกมีชื่อเป็นคันดิเดตด้วยใช่ไหม
คุณอนุทินบอกว่าอ๋อตอนนี้ไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นหรอก
อีกสักประมาณ สามสี่ ขั้นตอนกว่าจะไปถึงนั้นนะคะ
ตอนนี้ยังมีเวลาตัดสินใจก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ครับ
คิดไม่ยากหรอกแต่ตอนนี้ไม่ได้คิดนี่

ใช่ค่ะจากพักขนาดเล็กขนาดกลางแล้วตอนนี้จะเป็นไซส์ใหญ่แล้ว
พูดแล้วทำแซะใครก็ไม่รู้นะ